นี่ก็ไม่รู้ว่าคลั่งหรืออะไรเหมือนกันที่อุดรธานีหน้าเวทีหมอลำเลย
เขากำลังสนุกสนานกันเต็มที่มีแก๊งวัยรุ่นค่ะบอกว่าไม่พอใจเจ้าภาพ
ชักปืนขึ้นมาขู่ยิงนะฮะแล้วก็ยิงจริงรัวเป็นสิบสิบนัดเลย
และที่สำคัญเขาบอกว่าตำรวจจับได้แต่ต้องปล่อยตัวไป
เพราะว่ากลัวอิทธิพลมืดค่ะ

คนก็เต้นกันหน้าห้านกำลังสนุกเลยอะ
เนี่ยแล้วมุมขวาเนี่ยเห็นไหมมาแล้วผู้ก่อเหตุ

จู่บุกเข้ามาในงานหมอลำ
งานบุญแจกข้าวค่ะที่อำเภอบ้านดุงอุดรธานี
มีผู้ชายคนหนึ่งชักปืนยิงขึ้นฟ้า
ชาวบ้านโอ้โหหนีตายกันนะคะ
บอกเลยว่าหนีตายของจริงเพราะว่ายิงรัวเลย
เจ้าหน้าที่อพปรก็ทำอะไรไม่ได้

พลเมืองดีที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า

ในงานบุญแจกข้าวอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ
โดยเจ้าภาพเขาก็ว่าจ้างหมอลำมาแสดง
แล้วพอก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันมีวัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ย

ขึ้นไปพูดบนเวทีก็บอกว่าให้ใจเย็น
อย่ามาก่อเรื่องอันนี้มันงานบุญนะ
ทำให้วัยรุ่นกลุ่มที่กำลังเมาได้ที่เลย
งักมาเลยไม่พอใจคุณผู้ชม
ชักปืนออกมายิงนะสิบนัดนะฮะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้เข้ามากันสามคนค่ะ

แล้วหนึ่งในสามคนเนี่ยหลายคนบอกว่ากาดอกจันทร์ไว้ให้ดี
เขาเป็นลูกชายของอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ชาวบ้านบอกเลยว่าโอ้โหมาแบบนี้
ใหญ่ครับฟ้ามาจากไหนเย้ยกฎหมายเกินไปหรือเปล่า
อย่างกับย้อนไปยุคอันตภัณฑ์ครองเมือง
แล้วช่วงที่หมอลำเลิกคุณผู้ชม
มีคนแอบไปเผารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ด้วย
ไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับผู้ก่อเหตุที่ยิงปืนหรือเปล่านะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าภาพได้ไปแจ้งความแล้ว
แล้วก็มีข่าวลือมาอย่างที่บอกไป

ตำรวจนี่นะจับตัวมือปืนได้แล้ว

เพราะว่าถูกผู้มีอิทธิพลเนี่ยเป็นอิทธิพลมืดในชุมชนเนี่ย
บังคับอะไร มา ใช่ แต่ก็ ย้ำว่าเป็นข่าวลือ นะไม่รู้จริงหรือเปล่า
แล้วคือวัยรุ่นกลุ่มนี้ขู่ด้วยว่าหากใครกล้าเข้ามาเป็นพยาน
พวกที่ถ่ายโครงถ่ายคลิปใช่ไหมกล้าเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็ระวังตัวไว้ให้ดี
ชาวบ้านไม่กล้าไปให้ปากคำคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างที่บอกไป
งานนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาด้วย
เชื่อว่าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะมีการแจ้งข้อมูลชี้แจงข้อมูลให้ชาวบ้านชัดเจน
ให้เข้าใจแบบพร้อมกันให้เข้าใจเหมือนกันสบายใจกันทั่วหน้านะคะว่าจับได้แล้วจริงหรือเปล่า
แล้วมีการจับแล้วปล่อยตัวตามข่าวลือที่ชาวบ้านเขาพูดหรือเปล่า
ทำให้เห็นว่า กฎหมายมันเหนือกว่าอิทธิพลมืดนะ ชาว บ้านจะได้สบายใจ เคลียร์ตรงนี้หน่อยค่ะถูก ต้องค่ะ